อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนในกรุงเทพต้องบอกว่าบางทีเนี่ยโอ้โหเคราะห์ร้ายมาถึงจริง

คือรถที่เฉียวชนกันอยู่กลางถนนตรงนั้นนะฮะแล้วจักรยานยนต์คันนี้มาแต่รถ
ตีโค้งมามาถึงตรงนี้ฮะที่วินจักรยานยนต์รับจ้าง
จอดอยู่ตรงหัวถนนกำลังจะออกถนนค่ะซึ่งพี่วินเขามองทางขวาอยู่ค่ะ
ไม่ทันได้มองทางซ้ายว่าตรงนู้นเขามีรถชนกันรถเก๋งกับทางนู่นบิ๊กไบท์คันนั้นเห็นไหมฮะ

แล้วแล้วจักรยานยนต์คันนี้ เดี๋ยวดูรถเก๋งคันสีเทานะค่ะ
นี่ขับ ดู นี่จังหวะตรงนี้พี่เขาก็มองขวาอยู่ ไง อื ม
โอ้โหแล้ว ตอนที่พี่วินเขาเขาลุกขึ้นมาเขายังงงนะฮะ
นี่เขาคงรู้ตัวแล้วว่าเขาถูกชนอะ

เดี๋ยวดูกล้องตอนท้ายคลิปไปด้วยนะฮะ
ก็จะเห็นว่าคนขี่จักรยานยนต์คันนู้นนะฮะตรงกลางถนนเนี่ย
เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก
โชคดีนะฮะไม่เจ็บหนักก็เลยรีบมาดูทางวินจักรยานยนต์ด้วยนะครับ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดที่ประตูสามนะครับ
ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ

นู่นฮะรถเก่งคันนู้นก็ที่ว่าเฉียวชนกับทางจักรยานยนต์ที่มาตรงนี้อยู่นะฮะ
รอปภแถวนั้นก็มาช่วยกันนี่เจ้าของจักรยานยนต์มาแล้ว

นี่นะฮะหน้าเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ
คนเจ็บวินจักรยานยนต์รับจ้างชื่อนายวินัยเวียงสมุทรอายุสี่สิบหกปีนะครับ
ออกมาจากมหาวิทยาลัยนะฮะส่งผู้โดยสารเสร็จครับ
ตามภาพที่เห็นเลยฮะก็มีรถเก๋งฮอนด้าแจ๊สสีขาวเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ของนายภัยศาลทองยิ้ม

แล้วจักรยานยนต์เนี่ย นี่ไหลต่อมาแล้วพุ่งชนจักรยานยนต์รับจ้างนะฮะ
รอปภแถวนั้นก็มาช่วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
เขาก็เลยเอาคลิปมาลงเพื่อเตือนภัยกัน
บางทีอุบัติเหตุเราก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะ
ใช่บางทีเราอยู่ของเราดีดูสิคะโดนชนเฉย
บางคนก็คอมเมนต์บอกราชรสมาเยือน โชคดีที่ไม่เจ็บอะไรกันมาก